แต่ถ้าใครไปเจอเหตุการณ์แบบน้องเด็กปั๊มคนนี้นี่โอ้โหเจ็บช้ำเหมือนกันนะ
มีลูกค้าไงมาเติมน้ำมันเติมจนเต็มถัง
จากนั้นชิ่งหนีไม่จ่ายตังค์เลยค่ะ
เด็กปั๊มเดือดร้อนต้องควักตังค์จ่ายเองคุณผู้ชม

อยู่บริเวณริมถนนเพชรเกษมขาเข้าเมืองตะบนกระบี่น้อยอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
เป็นรถกระบะมิซูบิชิตอนครึ่งสีเทาไม่ทราบทะเบียนนะ
เขาขับเข้ามาไปเติมน้ำมันแล้วก็มีพนักงานมาให้บริการ
เติมน้ำมันไปให้ทั้งหมด หนึ่งพัน บาทค่ะ ครับ
จนกระทั่งเติมเสร็จปิดฝาถังให้เรียบร้อย
แต่ไม่ทันใดค่ะ รถกระบะคันนี้ขับออกไปอย่างรวดเร็ว

เออยังมีป้ายตั้งอยู่ที่กระโปรงรถด้วยอะ
ทำอะไรไม่ถูกเลย งงกันเลยค่ะคุณผู้ชมพนักงานก็งงกันไปหมดเลย
นางวาสนาขออภัยค่ะนางสาววาสนาชุมพินิษฐ์นะคะ
เป็นผู้จัดการปั๊มน้ำมันเนี่ยบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งความนะ
เพราะว่าต้องดำเนินการเรื่องเอกสารมอบอำนาจของบริษัทด้วย
แต่ก็ขอฝากไปถึงเจ้าของรถคันที่มาเติมน้ำมันแหละว่า
เอาเงินมาจ่ายเถอะค่ะจะไม่เอาเรื่อง
แล้วตอนนี้น้องพนักงานที่ให้บริการในที่เกิดเหตุ
เขาก็ต้องรับผิดชอบไงก็ต้องควักตังค์ตัวเองจ่ายคืนให้กับปั๊ม
โดยการหักค่าแรงทำงานถึงสามวัน
คุณคิดดูน้องเขาทำงานเต็มที่แล้วอะ
เงินก็ได้มาส่วนหนึ่งแต่นี่เขาต้องโดนหักไปถึงสามวันอะ
เขาเดือดร้อนนะคะ น่าเห็นใจ น่าเห็นใจน่าเห็นใจจริงนะ
ฟังข่าวแล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้ตั้งใจก็กลับมานะกลับมาชดใช้แล้วกัน